ก็เตือนภัยกันอีกหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าที่ชนบุรีเนี่ยเขากำลังตามล่าตัวโจรอ้วนผอมอยู่นะ
ก่อเหตุก็คือตะเวนไปถีบรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วก็ชิงทรัพย์สินของเขา
นี่เป็นกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะฮะเขาขับเข้าซอยนะฮะ
จะเห็นว่ามีจักรยานยนต์ผ่านไปคันหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
อ่านี่นี่อันนี้กล้องหลังรถนะฮะคันนี้นะฮะเลี้ยวออกซ้ายไปแล้วนะครับ
คือตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น อ่าแต่เนี่ยพอมาดูกล้องย้อนหลังก็จะเห็นว่า
สองคนที่มาเนี่ยคนหนึ่งก็อ้วนคนหนึ่งก็ผอมนะฮะ
ที่ขี่แล้วก็ซ้อนท้ายกันมานะครับทีนี้จุดเกิดเหตุเนี่ย
มันก็เลยจากตรงนี้ไปนะครับอ่ากล้องหน้ารถคันนี้จะเห็นว่าเขาขับมา
มีซาเล้งคันหนึ่งมาเรียกอ่าเหมือนกับเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อสักครู่เนี้ยไอ้
ที่ขี่ผ่านไปเนี่ยไม่รู้เขามีกล้องมีกล้องอะไรหรือเปล่า
ว่าเขาเกือบถูกจักรยานยนต์คันนั้นเนี่ยเฉียวชน
ทีนี้ซาเล้งเขาก็เลยขี่นำหน้ารถคันนี้ไป
ก็เหมือนกับจะไปตามทางแต่พอมาหัวโค้งตรงนี้
เลี้ยวขวาเนี่ยฮะไปเจอจักรยานยนต์คันหนึ่งผู้หญิงนะฮะ
เจ้าของรถเนี่ยนี่ถูกถีบรถจนอัดติดกำแพงล้มคว่ำอยู่นะครับ
ก็ลงไปช่วยกันนะฮะตรงนี้นะครับ
เธอบอกว่าเธอถูกคนร้ายอ้วนผอมเนี่ยถีบรถจนล้ม
แล้วชิงสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทของเธอไป
ซึ่งมีพระเลี่ยมทองอยู่ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้านะครับสิบแปดตุลาคม
ในซอยเทศบาลห้วยใหญ่หนึ่งอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ผู้เสียหายคือคุณฉันธนีนะครับบอกว่าตอนนั้นกำลังกลับจากการซื้อของ
ที่ร้านสะดวกซื้อนี่คุณฉันธนีนะฮะ
ก็ใช้เส้นทางซอยเกิดเหตุกลับบ้านพักนั่นแหละ
เนื่องจากถนนใหญ่เนี่ยมีเสาไฟฟ้าล้มขวางถนนอยู่
มาถึงทางโค้งตรงจุดเกิดเหตุนะครับคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์มา
ส่วนคนซ้อนก็รูปร่างผอมนะฮะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำนะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็สวมหมวกแก๊ปนะฮะคนขี่ขี่มาปาดหน้าเธอตรงหัว
ค้งแล้วใช้เท้าเนี่ยถีบรถเธอจนล้ม นี่เห็นไหมฮะ
สองคนนี้นะฮะคน ขี่กับคนซ้อน ก็เลยบอกกำลังตามล่าตัวโจรอ้วนผอมอยู่
นี่ถีบจักรยานยนต์เธอล้มนะฮะร่างเธอก็กระเด็นติดกำแพง
คนร้ายก็มากระชากสร้อยคอเธอหนักหนึ่งบาทไปมีพระเลี่ยมทองติดไปด้วยหนึ่งองค์
มูลค่ารวมกันกว่ากว่าห้าหมื่นบาทนะครับแล้วยังพยายามจะดึงกระเป๋าสะพายของเธอด้วยนะครับ
แต่เธอก็ยื้อยุดขัดขืนเอาไว้ได้นะฮะ คนร้ายก็เลยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตอนที่ขี่มาก็ยังไม่มีรถค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าเขามาช่วงไหน
พอเรากำลังจะ โค้ง ช่วงหัวโค้งพอดีเลยเขาก็มาดักก็เลยขี่เบียดแล้วก็ดักกั้นหน้าเลยทีนี้ก็ ถีบเราค่ะ
โนเนียจะดึงทั้งดึงทั้งกระเป๋าด้วยแต่กระเป๋ามันดึงไม่ได้มัน
ได้สร้อยค่ะได้ได้ทองไปหนึ่งบาทกับพระเลี่ยมทอง
ส่วนคนที่เข้าไปช่วยนะครับบอกว่าตอนนั้นก็เห็นเขารถล้มอยู่
บาดเจ็บอยู่ยังไม่รู้หรอกว่าถูกกระชากสร้อยนะครับ
พอไปช่วยก็ถึงทราบเหตุว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะหนีไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่ออำพลางตัวด้วยนะครับ
ตอนนี้อยู่ท้องที่สพนปลือนะฮะกำลังไล่ติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ